อาจเป็นเหตุอุกอาจท้าทายอำนาจรัฐ
นะครับแล้วก็เขย่าขวัญคนสงขลา
เป็นความคืบหน้าเหตุลอบวางระเบิดรถไฟฮะทางรถไฟรางรถไฟที่จังหวัดสงขลา

แล้ววิธีคิดของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคุณผู้ชม
เขาคิดคิดไม่ดีจริงจริงเหตุการณ์ระเบิด
เราก็ได้รายงานเป็นข่าวด่วนไปตอนท้ายรายการนะครับ

รางรถไฟเส้นบ้านโพออก

หมู่สองตะบนท่าโพอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา

ขณะที่เจ้าหน้าที่การรถไฟเร่งกู้ซาก
ซ่อมรางรถไฟขบวนเจ็ดศูนย์เจ็ด
แล่นระหว่างหาดใหญ่ประดังเบซา
ตกรางเสียหายสิบเอ็ดตู้มียี่สิบตู้ตกไปสิบเอ็ดตู้

จากเหตุระเบิดครั้งแรกจำได้ไหมสามธันวาคมที่ผ่านมา
จุดที่เกิดเหตุห่างจากจุดแรกไปสองร้อยเมตรเท่านั้น

เกิดความสูญเสีย กับสามศพประกอบด้วย
นายยิ่งศักดิ์ชุมตรีท่านเป็นลูกจ้างสรจ หัดใหญ่
งรถจากหาดใหญ่ และนายนวริศสุวรรณชาขออภัยครับ
นายนวริศสุวรรณชาตรีท่านเป็นลูกจ้างแขวงรถจากหาดใหญ่
หนึ่งในพนักงานเล่าแบบนี้บอกว่าคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
ก่อนเกิดเหตุนะพนักงานการรถไฟเจ็ดคน
เดินเรียงหน้ากระดานไปยังจุดเกิดเหตุด้วยความระมัดระวัง ครับ
แต่ขากลับครับ ขากลับเกิดระเบิดขึ้น
พอได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นคุณผู้ชมนะ
หนึ่งในพนักงานคนนี้เห็นเพื่อนร่วมงาน
ลอยข้ามหน้าตัวเองไปกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง

หน่วยกู้ภัยเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามศพ
ไปประกอบพิธีรดน้ำศพพร้อมกัน
ที่วัดโคกสมานคุณอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยมีนายเจษฎาจิตรัฐท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
พลเรือตรีสมเกียจผลประยูน
เลขาธิการสอบตและนายสุชีพสุขสว่าง
รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
มาร่วมพิธีรดน้ำศพด้วย
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมาก
เลขาธิการสอบตยังได้เป็นตัวแทนวางพวงหลีด

รองนายกรัฐมนตรีในฐานะท่านเป็นประธาน
คณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
หรือว่ากพตแก่เจ้าหน้าที่การรถไฟที่เสียชีวิตในครั้งนี้
คุณผู้ชมมาดูแม่ทัพภาคที่สี่บ้างนะครับ
ทัพภาคที่สี่ท่านรับผิดชอบพื้นที่
เหตุระเบิดครั้งนี้คนร้ายต้องการทำลายทรัพย์สินและประสงค์
ต่อชีวิตโดยตรงแล้วมีเป้าหมายพื้นที่เขตเมือง
หัดใหญ่สงขลาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจครับ

ในครั้งนี้ต้องทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวให้ได้

คุณผู้ชมครับสิบธันวาคมนี้
วันนี้ที่เท่าไหร่เจ็ดใช่ไหมสิบธันวาคมนี้จะมีการเปิดการเดินรถไฟ
ระหว่างไทยกับมาเลเซียเดินแบบเส้นทางตรงเลยดอม
มันจะคึกคักขนาดไหนเขาจะทำกันสิบธันวาคม
และจะมีการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยครบสิบล้านคนตั้งแต่เปิดประเทศ
เปิดประเทศก็คือตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยถึงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ที่ด่านนอกเทศบาลตะบนสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นแหล่งธุรกิจเศรษฐกิจและรอยต่อของรัฐเกดะประเทศมาเลเซีย
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวบอกว่า
ไอ้ผู้ก่อเหตุมันวางแผนไว้แล้ว มันวางระเบิดขบวนสินค้าครั้งแรกใช่ไหม ครับ
แล้วมันก็รู้ใช่ไหมคิดใช่ไหมว่าเดี๋ยวต้องมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บกู้
มันวางซ้ำครับดูความโหดเหี้ยมโหดร้ายของคนที่คิดไม่ดีกับประเทศไทยครับ
นี่อีกสามวันนะจะเปิดเดินรถไฟร่วมเนาะ ไทยมาเลโอ้โห อืม
สงสัยต้องมีลาดตะเวนดูรางรถไฟกันแล้วตอนนี้
แล้วคิดดูสิขณะที่เจ้าหน้าที่เขากำลังเก็บกู้คือของเก่ายังไม่เรียบร้อย